ฝนตกบ่อยนะฮะหลายพื้นที่ด้วยกัน
โคราชนี่ตกกันมาติดต่อกันสองสามวันแล้วนะครับ
มีพื้นที่บ่อทรายอยู่แห่งหนึ่ง
คือคนงานทำงานดูดทรายกันอยู่คาดว่ามันอาจจะอุ้มน้ำไว้เยอะหรือเปล่า
วันนี้พังถล่มลงมานะฮะ ค่ะ
แล้วทับคนงาน คือความจริงทำงานกันอยู่ห้าคน
วิ่งหนีออกมาได้สี่คนเหลือคนหนึ่งออกมาไม่ทัน
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยลึกเป็นสิบเมตรนะฮะ
แต่ตรงยอดด้านบนเนี่ยพังถล่มลงมาทับร่างคนงานอยู่คนหนึ่งนะฮะ
สุดท้าย เสียชีวิตนะฮะ ชื่อนายจรูนแก่นพะเนานะครับ ค่ะ
อายุห้าสิบหกปีครับท่านผู้ชมครับ บ่อทรายตรงนี้เนี่ย
อยู่ในพื้นที่ตะบลหนองพลวงอำเภอจักราช จังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อนคนงานนี่ ตกใจกันหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่ากำลังดูดทรายกันอยู่เดินเครื่องดูดทรายกันอยู่นะฮะวันนี้
มีคนงานอยู่ตรงจุดนั้นห้าคนทำงานอยู่ด้านล่าง

กองดินทรายที่สูงเท่าภูเขาเนี่ยมันพังถล่มคลืนลงมาก็พากันวิ่งหนีตาย
แต่ว่านายจรูนวิ่งออกมาไม่ทันฮะ ใช่ไหม

ซ้ายนี่ถล่มลงมาทับร่างไปหมดเลย
นี่คนงานที่เขาเล่าให้ฟังนี่เห็นไหมฮะอ่

สาเหตุคาดว่าอาจจะเกิดจากดินอ่อนตัว
นะครับเพราะว่าฝนตกติดต่อกันมา

มีเมื่อสักครู่นี้มีอยู่คนนึงใช่ไหมที่นั่งเล่าให้ฟังอยู่

เห็นตรงไหนนะ ใช่ไหม เห็นเห็นตรงไหน
อยู่ช่วงตรงนั้นใช่ไหม เนี่ยเห็นช่วงตรงนั้นเลยใช่ไหม แกเห็นตรงไหนนะ
ใช่ไหมเห็นเห็นตรงไหน นี่ฮะ
ก็คงจะถูกน้ำที่เป็นน้ำฝนตกลงมา
แล้วก็อุ้มน้ำไว้เยอะแล้วก็กัดซ้อนแล้วก็สไลด์ลงมานะฮะ
ช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนไงค่ะ
หลายพื้นที่ต้องระวังจริงฟ้าฝนเนอะฝนตกหนัก